ที่ชนบุรีนะครับมีพ่อแม่ลูกเขามาด้วยกันด้วยรถ
โยต้าฟอร์จูเนอร์นะครับระหว่างทางถูกรถเก่งที่ขับมาด้วยความเร็ว
ชนท้ายจนรถเขาเนี่ยพลิกคว่ำแบบหลายตลบจนล้อชี้ฟ้า
แต่โชคดีปลอดภัยนะฮะบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ซึ่งคนในรถเชื่อว่าเป็นเพราะบรมีของหลวงปู่ทิม ที่คล้องติดตัวทุกคน
นี่ฮะเดี๋ยวดูภาพเหตุการณ์นะครับ นู่นนะฮะ
รถที่ตามมาเขามีกล้องหน้ารถอะ
โอ้โหหมุนคว้างเลย ค่ะ แล้วรถเก่งคันนี้นี่แม่
ขับเร็วมาก ชนท้ายเขาครับ
นี่ฮะจะเห็นว่าเหตุการณ์นี้มัน ระทึกจริงนะครับ
จนทำให้เขาพลิกคว่ำหลายตลบล้อชี้ฟ้าเลยนะครับเคราะห์ดีที่ สองพ่อแม่ลูกนะครับ
อ่าที่อยู่ในรถเนี่ยนะครับ บาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นสามคนนะครับ
พ่อแม่ลูกนะครับที่นั่งรถมาด้วยกันนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจสพเมืองชนบุรีรับแจ้งเหตุรถชนกันบนถนนบายพาร์ทเลี่ยงเมืองชนบุรีขาเข้าพัทยา
ในพื้นที่ตะบนบ้านสวนอำเภอเมืองนะครับ แล้วภาพเหตุการณ์ก็เป็นอย่างที่ท่านเห็นนะครับ
ที่มาชนท้ายเนี่ยสภาพด้านหน้าพังยับนะครับ
ยังมีรถเก๋งอีกคันหนึ่งที่ถูกลูกหลงได้รับความเสียหายไปด้วย
นายสุธิศักดิ์ ฮามวงอายุยี่สิบแปด คือ เล่าเหตุการณ์ในสภาพมึนงงอะ
บอกว่าขับตามกันมาแล้วเขาจะแซงซ้ายแต่ไม่พ้นเขาเลยหักออกขวา
รถพลิกคว่ำหลายตลบทุกคนก็บาดเจ็บเล็กน้อยเชื่อว่ารอดตายมาได้
เพราะปฏิหารบรมีของหลวงปู่ทิมที่คนในครอบครัวแขวนติดตัวกันทุกคน
นี่ฮะแล้วเขาก็นำมาให้ทีมข่าวของเราดูด้วยนะครับ
แล้วมาถึงตรงนี้ มาข้ามมาจากจากใบพัดมาฮะมาจากดีจ้าแหละ
ข้ามมาฝั่งนี้ จะไปไหนครับ จะเข้าบ้านครับจะเข้าบ้าน แล้วแล้วมาถึงตรงนี้
จู่ผมก็ไม่รู้ผมก็โดนชนหลังผมก็ไม่
ไม่ไม่ โดนจนท้ายผมก็แล้วก็ตีลังกาแล้วครับ โดนจนท้ายแล้ว
ก็รูดมาสามคนเลย ผู้ทีมครับ ผู้ทีมหมดเลย
อ๋อทั้งบ้านเลย ทั้งบ้าน โอเคครับคู่ทีมหมา ทั้งบ้าน อ่า ทีมนะ เห็นเลยว่ารถเนอะ
ตัวเล็กนิดเดียว แล้วรถถ้าขับเร็วเนี่ยมันน่ากลัวจริงนะ
คุมไม่ได้เลยอะ ถูกต้องก็คนขับรถเก่งที่ไปชนท้ายเขาก็ต้อง
ถูกดำเนินคดีไปนะฮะ ครับ นะคะ